ไปค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องผีที่บุรีรำกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนนึงเธอบอกเจอมากับตัวขนลุกสู้เลยนะคะ
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสักสามทุ่ม

แต่เธอบอกว่าวันนั้นน่ะขี่ไปในเส้นทางกลับบ้านที่ไม่ใช่ทางประจำ
ขี่รถอยู่ดีนะคะปรากฏว่าเจอผีหลอกเฉยเลย
สถานที่เนี่ยเธอบอกว่าเป็นถนนระหว่างบ้านภูนสุขกับบ้านหนองจอก
ขี่ไปถึงทางโค้งมันรู้สึกวิวยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
ขี่ไปสักพักเห็นเงาดำรูปร่างใหญ่นั่งอยู่บนต้นไม้ข้างทางค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ฟังเสียงเธอเล่านะคะ พอมาถึงตรงโค้งโค้งตรงเนี้ยก็คือเริ่มรู้สึกวิววิวแล้วอะวิวแล้วจนขับไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ตัวนั้น เหมือนมีเงาเงาดำกระโดดลงมาเกาะขึ้นรถอยู่ข้างหลัง
สะบัด สะบัดแขนก็เลยบอกว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องกันก็คืออย่ามาอย่ามารบกวน
อย่ามาอย่ามาเกาะอย่ามาติดตาม คนลุกคนลุก
ทุกครั้งถ้าขับผ่านเซนีจะขนลุก
เรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกกลัว

เธอบอกรู้เลยวินาทีนั้นน่ะผีหลอกแน่ๆ แต่ก็กลั้นใจนะ ตะโกนบอกผีบอกไม่ใช่ญาติพี่น้องอย่ามารบกวนอย่ามาต่ออย่ามาติดตามไม่เอา อืม

คุยกับผีไล่ผีอะค่ะเธอบอกว่าขี่กลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไปเล่าให้แม่ฟังแม่เขาก็ทำพิธีปัดเป่า
ตามความเชื่อนะคะใช้ข้าวสารมาทำพิธี
บอกปกติไม่ได้กลับทางนี้หรอกแต่ว่าทางที่จะกลับประจำวันนั้น
มีอุบัติเหตุแล้วมีคนตายเธอก็เลยไม่ไปทางนั้น
เพราะว่ากลัวโดนผีหลอก ก็มาเจอผีหลอกเส้นนี้แทนนะคะ แล้วเป็นยังไง
แล้วก็อย่างที่เธอบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าย่านนี้
เฮียนจริงเธอบอกว่านางสาวเจนจิตไม่ใช่คนแรกนะที่โดนหลอก
ที่ผ่านมาก็มีคนเคยเจอแบบนี้เหมือนกันเอาลองฟังชาวบ้านเขาเล่าหน่อยสิ
คนบ้านหนองจอกน่ะนี่แหละมันคนเห็นคนแรกมันไปต่อยมวย
เห็นนั่งอยู่บนกกยากระบุก นั่งผมยาวเจ้ยนั่งหอยตีน
นุ่งชุดไทยนี่แหละ เส้นนี้เองตรงโรงเชือดป้าน่ะ อืม ครับ
นั่นแหละเขาไปขออยู่กับบ้าน คนนี้เจอเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทย
ผมยาวนั่งอยู่แล้วขอกลับบ้านครับอีกรายนึงค่ะเล่าบอกว่า
เคยเจอเลยห้าปีก่อนไปกับสามีนะคะไปนอนในกระท่อมเฝ้านาข้าวตอนกลางคืน
เงาดำคล้ายผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่กระโดดจากต้นไม้ลงมา
ตอนแรกนึกว่าเป็นคนที่มีนาติดกันสักพักไปถามคนเท่าคนแก่
บอกโอ้โหไม่ใช่คนละจ้าก็คงจะเป็นอะไรสักอย่างที่สิงสถิตอยู่บนต้นไม้นั่นแหละ
ทีมข่าวไปสอบถามร่างทรงในหมู่บ้านชื่อว่ายายแบะ
บอกว่าตรงนั้นมีเจ้าที่เจ้าทางสิงสถิตอยู่
ที่มาปรากฏให้เห็นก็คืออยากจะมาขอให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้หน่อย

เพราะฉะนั้นใครเจอเนี่ยก็ไปทำบุญให้เขาหน่อยก็แล้วกันเขาก็จะไม่มารบกวนไม่มาปรากฏตัวให้เห็นอีกเขาว่า คือเอาจริงๆนะจังหวะนั้น แต่กระโดดมาเกาะหลังก็ไม่ไหวนะ
คือประคองรถให้ได้นี่ก็สุดแล้วนะ เออยังใจแข็งคุยกับผีอีก แล้วแบบจับไหล่ด้วยนะ